อีเวนต์จบแต่ว่าแฟนคลับไม่จบ

นี่บอกเลยนะคะต้องบอกว่าเป็นงานที่แบบ

คุณแจมรัชตะเนี่ยคือเขาออกงาน
แล้วบทแฟนคลับเนี่ยไปรอแบบนี้เลย

คุณผู้ชมดูภาพตามเองเลยนะคะแฟนคลับ
เกือบร้อยนะนะคะมารวมตัวกันแล้วก็ส่งความรักให้หนุ่มแจม

ไม่รีบกลับด้วยอยู่รอทักทายดูของสิค่ะ

แม่เอฟซีเนี่ยเอาพวงมาลัยน้ำใจมาให้ค่ะ

แต่ที่สะดุดตาพี่แจ๊กกะลีนที่สุดค่ะ
ช่วงนี้ใกล้สิ้นเดือนแล้วร้อนเงินนะคะ
เขาทำมาเป็นแหวน

แถมงานนี้พี่แจ๊กกะรีนยังบุกไปโดนเวทีเลยค่ะ
ไปสัมภาษณ์แบบว่าต่อหน้าเลย

จะเป็นลมใต้ปีกให้แจมค่ะ
เมื่อกี้ที่ผมใจหายเลยจะเป็นลม

ดูแล้วยังยิ้มตามเลยอะ จริงมันน่ารักคุณผู้ชมค่ะ